ไปต่อค่ะไปส่องลุคใหม่ของนางเอกสาวสวยวิกหมอชิดกันบ้างดีกว่า

ขอทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำขอทำในสิ่งที่ตัวเองชอบบ้างดีกว่า
อย่างเช่นทรงผมนี่
พิ้งพลอยค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหม

ตัดหน้าม้าใหม่มา มานะใจ
ต้องบอกว่าพิ้งพลอยปภาวดีปีที่ผ่านมาเนี่ยนะโอ้โหทำงานหนักมากค่ะ
ถ่ายละครติดติดติดติดกันเลย
จะทำสีผมหรือว่าจะเปลี่ยนทรงผมทำไม่ได้

ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่องในละครไง
แต่พอได้พักช่วงปีใหม่อะมาขอเปลี่ยนลุคตัวเอง
เป็นสาวผมม้ากระชากวัยซะหน่อย
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยถูกใจลุคนี้ของตัวเองมากนะคะ
เพราะว่าอยากทำมานานตอนนี้ได้ทำสมใจแล้วค่ะ
หนูชอบนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนลุคเลย
นอกจากแบบผมยาวตรงดำอย่างเดียว

อันนี้ก็ค่อนข้างเปลี่ยนแอปแอปนิดนึง

ช่วยได้อำพางอายุให้ดูแบบเด็กลงมั้ง

เข้าใจแล้วทำไมแจ๊กกะลีนไว้หน้าม้ามาตลอด

ในละครเนี่ยน้องพระพายเนี่ยเขาต้องตัดผมแบบประบาดหน่อยใช่ไหม

พอถ่ายละครเสร็จปุ๊บขอขยับความสั้นขึ้นมานิดนึงช่วงนี้อากาศร้อน

แล้วพูดถึงละครที่เพิ่งถ่ายจบไปพระพายบอกว่า
สิ่งหนึ่งที่แฮปปี้มากเวลาไปกองคืออะไรรู้ไหม

คืออาหารในกองถ่ายจ้า

พระพายเขาก็เลยมีเมนูโปรดเกิดขึ้น
เป็นการเปิดโลกอาหารไทยของเธอเลยก็ว่าได้

ส้มตำทุกวันค่ะ
กำลังจะถามว่ามันเป็นละครอีสานแล้วก็มีแบบจกส้มตำ
เพราะว่าพี่เติ้ลแกจะชอบกินส้มตำมาก
ก็จะตำกันเองกินกันในกองอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่กองใช่ไหมคะจริงเราชอบเยอะมากเลยอะ
จริงๆการไปกองนี้เป็นการเปิดโลกอาหารภายเลยนะคะ

กินมันเผ็ดแต่ว่ามันอร่อยอะค่ะ อืมนะคะ

ใช่อาหารประจำตัวแจ๊กกะลีนด้วย

พี่บอดี้นะคะแล้วดิฉันเป็นส้มตำเพื่อนไม่ครบนะคะ
เผ็ดมากกินด้วยไม่ได้ ใครจะกินด้วยได้ล่ะคะ
เห็นมากแล้วแบบเวลาสั่งมาทีนะคะต้องแยกมาก่อนนะคะ
แต่คุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าใครทานส้มตำแล้วมันดูดีมีราศีดูแพงอะ
สวยเพราะส้มตำสวยเพราะส้มตำ
สวยตั้งแต่แบบน้องพิ้งพลอยหน้ามาแล้วแหละ เออเนี่ยเหมา
รวมไว้ในกลุ่มเดียวเนี่ยคนนี้สวยสุด